วันนี้ค่ะเรามีนัดกับคู่จิ้นฟินเวอร์คุณผู้ชม
ใครได้ดูละครบ้างคะละครโซ่เวรี
ก็คุณเข้มหัสวีกับน้องมุกดาไงล่ะค่ะ

เอาแค่นั่งหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งหลัง
จริง อะก็อยากให้ทั้งคู่มานั่งด้วยกันนะคะ โอเค

หนูนั่งข้างเข้มมานานละ
ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการ ค่ะสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ขวัญจากละครยอดฮิต
แต่ต้องพูดถึงนะคะที่คนแบบเป็นที่โจทย์จันทร์มาก
ถามตรงๆเขินกันไหมคะอยากรู้
หนักหมายถึงว่าในเรื่องของ อารมณ์อะหนักคือฉากแรกอะ ใน

แรกก็คือเขิน ตอนหลังไม่ เขินแล้ว เขิน เขิน
อืม ก็ละลายพฤติกรรมกันเรียบร้อยแล้ว ใช่

เหมือนตบจูบอะเหมือนเกลียดเขาแต่จูบเขาอะ

เออ นอกจากการจูบเราก็ตบนางเอก

แต่หลังจากนี้มันจะมีความละมุนมากกว่านั้นครับ

เป็นสิ่งที่เราต้องการอยากจะมอบให้เขาด้วยใจ

อะค่ะดิฉันเถียงเลยค่ะ เพราะว่าคุณหนิงปณิตา

คุณสองคนจะต้องแอบมีมุมที่แบบ
เพื่อนตกใจ มุมอะไรพี่ มุ้งมิ้งไง มันก็เราก็คุยกันปกติ มันก็เราก็คุยกันปกติ ไม่ หมดแล้ว เราคุยกันปกติพี่ มุกดาเสียงลูกแหลมนะ โกหกหรือเปล่าเออ โหเอาจริงๆมันเขาก็น่ารักนะหลายคนเชียร์ให้เป็นแฟนกันนะคะ ก็ ก็น่ารัก

เราก็คุยกันปกติมันอาจจะ
เราจะมี moment ที่เราอาจจะสนิทกันมากขึ้นเวลา
มันเป็นมุมที่คนอื่นไม่เห็นไงคะ อ๋อ

เวลาเรานั่งคุยอะเราเราจะเห็นความสนิทอยู่แล้ว อ๋อ
มากกว่าแบบคนที่เราไม่สนิทอะไร

ไปไปไปอินกับตัวละครค่อนข้างเยอะ
แล้ว ก็เห็น ถึงการดูแลผู้หญิงของเขา คุณ ปริ้นอ๋อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบดิบๆหน่อย

เวลาที่เราอยู่กับมุกดามันก็เลยแบบ

แล้วแล้วเป็นสิ่งที่มันอัตโนมัติที่เราได้ดูแลเขาอย่างเงี้ย

สร้างสร้างเสียงหัวเราะให้กับทีมงานทุกๆคนเลย
คือถ้าเข้มมากองเนี่ย

แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยแบบเจอร่วมงานกัน

คือเราเป็นคนสนุกสนานแล้วสนุกแบบเลยเถิด

คือเราก็ประเมินเราว่าเราไม่น่าจะเหมาะกับเขา
เออ เลย เพราะว่า เขาก็เหมือนดอกฟ้านิดนึง
ใช่เขาดอกฟ้าเราหมาวัด โอ้ย น่าสงสาร โถเข้มคนคนดูเห็นใจคนดูเห็นใจ พี่อะสัมภาษณ์มุก

ตัวเองเป็นคนน่าดู พี่ก็จะถามนางตลอดมีแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนางบอกหนูน่าดุพี่แบบผู้ชายไม่กล้ามาหาหนูหรอกอันนี้จริงไหม ไม่จริงเขาน่ารักกัน
เขาน่ารักจะตาย เกลียดว่ะน่ารักตรงไหนคะ ทุกตรงทุกตรง พูดถึงมุกดาแต่มองหน้าเราแล้วเรา

ไม่ได้สารภาพรักเป็นกลางเป็นความประทับใจ

ก็ถามตรงๆไม่จีบไปเลยเหรอคะจีบไปเลยค่ะ

อุ้ยอุ้ย
ผมก็ชอบให้คนเชียร์นะผมรู้สึกว่ามันมันลุ้นดี

กำลังหาแนวทางว่าเราจะดีไหมอะไรเงี้ย
ต้องดูดูต่อไปพี่ ดูต่อไปว่าเราจะเป็นยังไง

เขิน พี่มันมัน เหมือน เราเป็น คนกล้า พูดอะ สังเกต ที่หูพี่ ดู ดูหูเข้ม

คือผมเนี่ยเป็นคน แอปนี้ปิดไว้แล้วนะ
เป็นคนที่เนี่ยเราเป็นคนกล้ากล้าพูดแบบนี้

แต่พอเอาเข้าจริงๆอยู่กันสองคนเนี่ยไม่กล้าเว้ยพี่
เงียบเป็นหมาหงอย เงียบเป็นหมาหงอยเลยพี่

แล้วมุกดาคิดว่าเขาจีบไหมคะหรือว่าคิดไหมว่าเป็นความเคยชิน
หนูคิดว่าเป็นความเคยชินเพราะว่าเข้มจับหัวหนูมาตั้งแต่

จับผมจับอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แบบละครเปิดแล้วว่า
หรือว่าห่วงน้องผมผมเป็นคนขี้เคืองพี่ผมเคืองเวลามีอะไรมามาติดหน้าคนข้างหน้าเรา เอ็นดูอะ
เราจะแบบไม่มันมันจะมีแบบแนวแบบรูปผมลายผมที่เวลามันปลิวมาติดแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นอะ

แต่ว่านางเอกมันไม่สวยแต่ว่านางเอกมันไม่สวย
มีอะไรแบบมา
พูดแต่ละคำอะถ้าถามแบบแบบแบบเวลานักข่าวเขาถามดาราปกติอะ
สเปคผู้หญิงในดวงใจชอบแบบไหนคะ?
ผมผมชอบผู้หญิงที่ความคิดทัศนคติเอ่ออารมณ์และความเข้าใจ
อย่างมุกดาตัวเล็กผมยาวน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย

คุยพูดคุยกันได้เข้าใจในการทำงานของเรา

นี่เหมือนแบบกำลังสัมภาษณ์คนกำลังจะแต่งงาน
งงมากพรีเวดดิ้งวันไหนอะเธอ

หนูว่าไม่นะคะด้วยเท่าที่ดู

หนูคิดว่าหนูสังเกตจากโดยรวมแล้ว หนู พยายามวิเคราะห์เอง เออเออ
คือเรามองจากไลฟ์สไตล์ที่แบบเราเจออยู่ใกล้ๆ
ก็เห็นแหละว่าเขาไม่ติดโทรศัพท์

เขาติดการดูรูปการดูไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งดูแล้วไม่น่ามีคนคุย
คือจริงๆมุกดาสวยคนมาจีบเยอะไหม?

คือตัวเราเนี่ยเราเราเป็นคนที่ไม่กล้าจีบผู้หญิงเพราะเราจีบไม่เป็น

ไม่อะก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันไหม ฮะ

เอาหลักตรงนี้มามาก่อนว่าความชัดเจนว่าเราสามารถดูแลเธอได้มากน้อยแค่ไหนไม่
เข้มถ้าอย่างนั้นเข้มพูดไปเลยว่า
ถ้าจีบไม่เป็นอะ บอกไปเลยว่าเราอยากคุยกับเธอ
แค่นั้นจบ จำไว้มุกดาสอนจำไว้
วันเกิดดีกว่าช็อตวันเกิดนี่เป็นอะไรที่คนพูดถึงเยอะมาก

วัน เกิด มุกก่อนเพราะว่าวัน เกิด มุกก่อนอืม แค่ มัน ก็ อ่ามุก ก่อนอ่ามุกก่อน
คือเราซื้อของเราเราไม่รู้นิสัยผู้หญิงไงว่า ผู้หญิงอยากได้อะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า
เราก็เลยแบบซื้อไปเขาต้องได้ใช้อะ
ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเขาเอาไปตั้งไว้เอาไป
แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาลืมไปเลยในใน
ในวันหนึ่งที่เราไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ย ค่ะ

เข้มเข้มไม่ควร ซื้อของที่มันหมดได้นะเว้ย เราก็เลย

มันมันก็ได้ใช้ตลอดอะเข้าใจป่ะอย่างน้อย
อย่างน้อยก็หยิบขึ้นมาเอออันนี้มันก็คือของเรานะ

มันได้ใช้ไหมอะอยากรู้

วันเกิดของเข้มบ้างมุกดาให้อะไรเอ่ยคะ?

พอดีหัวไหม บอกว่าให้อะไรก็ชอบหมดถ้าให้ใจล่ะคะ ก็รักษา ก็รักษา ก็รักษา
ใจได้แค่ แค่มองใจมองได้ทั้งฟ้า
มุกอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
กระแสตอบรับที่ได้มาทั้งหมด
คือไม่ใช่ได้แค่ตัวมุกคนเดียว

อืม เวลาสองทุ่มครึ่งครับ

ขอให้ละครปัง
แล้วถ้าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่เราอย่าลืมพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
ให้พี่แจ๊กกะลีนสัมภาษณ์ด้วยนะ ถ้าถ้ามันถ้ามันเพิ่มมากกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ฟินกับละครไปก่อนนะคะ